วันนี้โอเคนะคะมากับลมหนาวที่ไม่มาแล้ว ลมหนาวมาสองวันน่ะ
มันหายไปแล้วอ่ะสำหรับเราอ่ะแต่เอาพูดถึงอ่ะในช่วงนี้ก็ไม่ได้ร้อน
ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ร้อนเหมือนช่วงก่อนหน้าที่เป็น สามสิบเก้า สี่สิบ อะถูกใช่

แล้วก็เช้าๆเนี่ยก็ยังแบบได้มีลมหนาวเนี่ยปะทะร่างอยู่
หรือว่าในบางจังหวัดเองเนี่ยก็เรียกว่าหนาวกันเยอะแล้ว

ลุงเออยู่น้ำหนาวมาสิบวันแล้วนะไม่กลับบ้าน
อ้างว่าทำกล้วยไม้บ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
เราก็เอ๊ะยิงยาวจนเสื้อผ้าไม่พอก็ยังอยู่ยิงยาว
แล้วอยู่ทำไม อากาศดี มาก อะใช่ไหมล่ะแต่อากาศดีแบบนี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็เกิดผลกระทบเหมือนกัน เพราะอากาศดีมาก เขาต้องทำต้นไม้ไง
โอ้ยมากเลย พี่อะ ถ้า พูดถึงเวลาหน้าหนาวเกิดอะไรขึ้น
ผิวแห้ง อ่าใช่ ผิวแห้งเนี่ยถือว่าเป็นหลายปัญหานะคะ โดยเฉพาะสาวๆ
เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นสาวแล้วก็ผิวแห้งบางทีไปไปโดนตัวหนุ่มๆ
คุย บล็อกไลน์เราเลยอะ ดีนะที่มีสามีแล้วอะ

นุ้ย แล้ววันนี้พี่แต่งตัวสวยมากนะแล้วพี่ก็ต้องมาหยิบ ไม่ใช่ความผิด พี่
สวัสดีค่ะ นะ ได้เลยอะเอาเพราะ ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดบ้านคุณผู้ชมตรงไหนหนาวแล้ว เออ
หรือแบบว่าเอออุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยทักไลน์กันมาได้
พูดคุยกับเรา ได้เออไลน์นะคะที่ไทยรัฐของเรานั่นเองนะคะ
จ้ะ อะถ้าพูดถึงเรื่องราวของผิวแห้งวันนี้เนี่ยเราก็มีเคล็ดลับที่จะช่วยให้สาวๆเนี่ยผิวเนียนเรียบชุ่มชื้น อืม
ในช่วงอากาศหนาวแบบนี้ ไม่เป็นขุยนะคะ มาเริ่มต้นแบรนด์แรกอันนี้นี่นี่นี่นี่แบรนด์นี้หลายๆ ไม่เป็นขุย อืม แบรนด์
เพราะว่าขายตามอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป

แล้วแบรนด์นี้เนี่ยสำหรับคนผิวแห้งเองเนี่ยน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้
เพราะว่าเขาเนี่ยด้วยตัวเนื้อครีมเขาเนี่ยมีความเข้มข้นมาก

แล้วก็เอ่อบล็อกเกอร์หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าการันตีเลยนะคะ
ว่าแบรนด์นี้เนี่ยคือถ้าเกิดอยากจะได้เป็นโลชั่นทาผิวนะ
เป็นครีมทาผิวที่มีความเข้มข้นของเนื้อครีมเนี่ย
ก็จะนึกถึงแบรนด์นี้เป็นอันดับต้นๆ มีหลาย กลิ่นพี่ตี ก็ใช้นะ

โบกเข้าไป

แต่อีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจะใช้มาตั้งแต่แบบเราจำความได้

ช่วงแบบ สิบสาม สิบสี่ แม่ แม่แนะนำไม่ใช้จริง ๆ แม่เป็นคนใช้ก่อน
กระปุกนี้เลย จำ ได้ตั้งแต่เด็กแล้วนะยิงยาวมา เห รอใช่แต่
แต่เนี่ยเขาไม่เปลี่ยนเลยนะพี่เนาะ
เป็นเอกลักษณ์ของเขา เนอะแล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งพี่สีคือกลิ่นของเขา อื
แต่จริงๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยคือฟลอยด์ที่แกะออกไปแล้วอะ
อุ๊ย เลอะเลย ใช่ ใช่นะ และเนี่ยเนี่ยโอ้โหเขาก็เข้มข้นเหมือนกันนะอันเนี้ย ทิ้งไปแล้ว เนาะ
นี่ไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบล็อกเกอร์เข้าไปทาหน้าด้วยนะ
นะหน้าแห้งเป็นขุยไม่ว่าจะทาอะไรแบบขนาดไหนแล้วนะ ก็ยังแห้งอยู่
นุ้ยรู้ตัวตั้งแต่แบบสี่วีคเงี้ยว่าท้องเงี้ย เอา ออยลงอย่างนี้เลยทาอย่างนี้เลย ใช่ มัน จะมันจะยืดหยุ่น อ๋อเรา ทา เลยเหรอ อ๋อเหรอ ไอ้พวกทาพวกนี้มันจะช่วยให้ ท้อง อ๋อ
มันยืดหยุ่น แล้วก็เวลาที่มันมันเป่งเยอะๆเป่งเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยได้ทำให้ไม่แตกได้ อืมอืมอืมเออเออเออ
แล้วสุดท้ายแบรนด์โจแบรนด์นี้เนี่ยนะคะ

อีกนิดนึงก็จะพูดชื่อเขาอยู่แล้ว

แบรนด์นี้เนี่ย หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตา
เราเองก็คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกัน เพราะว่าก็ ถูก เจ๊งแต่เด็กๆเหมือนกัน

คือประโยชน์ของเขาเนี่ยนอกจากเช็ดเครื่องสำอางแล้วเนี่ย
ถ้าพูดถึงจะทำให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยนะคะ

หลังล้างหน้าหลังอาบน้ำ ถ้า เช็ดตัวแล้ว อย่าเกิน ห้า นาทีที่จะบำรุง อืมอืม อืม
หลังจาก ห้า นาทีนั้นไม่ไม่เกิดผล แล้วไม่เกิดผลแล้วไม่เกิดผลแล้ว

นี่คือเคล็ดลับที่นำมาฝากในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ

หรือจริงถ้าคุณผู้ชมมีใช้อะไรอยู่เนี่ย

เผื่อเออเราจะ ได้ไปแนะนำคุณผู้ชมต่อไป ได้

อยากรู้แล้วว่าเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
คือณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะมีเทคโนโลยี
แต่อันนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบว่า
เออขี่จักรยานออก กำลังกายใช่ไหมคะ จ้ะ
หรือพี่ตูนพี่ตูน ใครไปวิ่งตามพี่ตูน พี่ตูนอีก
เออ ลองใช้อันนี้สิ ให้เพลินๆ

เปิดเพลงคือลิงก์กับโทรศัพท์ได้เลย

คือมันจะได้ไม่ต้องมีอะไรเสียบเข้าไปในหู

นี่เขามีลำโพงกับมีไมโครโฟนอยู่ที่ ขาแว่นอ๋อ

ใช่ แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ เว็บเนี่ยเขามีเหมือนกับ pre-order

ประมาณเท่าไหร่ คือเขามี การขายจริง สี่พันแปดร้อย หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส

มันไม่ต้อง แยงเข้าไปใน หูอะ เฮ้ยแต่แว่น เขาก็ แว่นเขาก็สวยนะ
ก็แว่นสวยไม่ไม่ใช่แว่นแบบใส่เฉยๆไม่ใช่ไม่
เชยด้วย ใส่ปั๊บ แล้วก็คุยโทรศัพท์ เออ เหมาะเหมาะ

ลองดูเรียกได้ว่าซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะจ๊ะ
ก็นี่ก็เราจะ มาอัปเดตเอ่ออุปกรณ์ดีๆ แบบนี้เนี่ยให้กับชาวโอเคนะคะกันเป็นประจำ มาก ค่ะ

ช่วงหน้านะคะของกินค่ะเป็นเรื่องของโอ้โหต้องนุ้ยเลย
อันนี้สายคุณแม่เขา ชาโคล้วนๆ

ฮิตกันจนตอนนี้เนี่ยมีแฮชแท็กว่าอาหารบางอย่างไม่ต้อง charcoal ก็ได้
ใส่ charcoal กันไปหมดช่วงหน้ามีอะไรมาให้ดูว่า charcoal สามารถนำไปผสมได้นะคะ

เออ จบ แล้วอร่อยอะ ช่วง หน้า สักครู่ค่ะ